ไปขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
ให้ช่วยเหลือลูกสาววัยสิบสามปีหน่อยยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลย
อยู่กันที่ทัพสแก่ประจวบคิริขันนะครับ
ก็ไปช่วยนะครับ ให้เอาผิดกับ
พ่อแท้ของเด็กนะเสพยาบ้าแล้วข่มขืนลูกตัวเอง
ก่อเหตุหลายครั้งด้วยนะครับเรื่องราวเริ่มจากเดือนธันวาคมปีหกสี่นะฮะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะสมมุติชื่อในบีนะพาเมียแล้วก็ลูกนะ
อยู่ที่ทัพสแก่ประจวบคิริขันจนกลางเดือนมกราคมหกห้า
เมียก็ถูกจับข้อหารักทรัพย์ไปติดคุกอยู่สามเดือน
ทีนี้ช่วงเกิดเหตุเนี่ยคือช่วงมีนาคมนะครับ
ตัวในบีเนี่ยไปเสพยาบ้าแล้วมาข่มขืนลูกสาวนะ
คืออ้างว่าเสพยาบ้าหลายเม็ดแล้วหลอนหลอนแล้วจำหน้าลูกตัวเองไม่ได้
แต่ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ ยังข่มขืนลูกเพิ่มอีกสองครั้ง
จนเมษายนเมียพ้นโทษออกมาจากคุกกลับมาอยู่ที่บ้าน
ก็ยังไม่หยุดนะ คือยังเสพยาบ้าเวลาเสพยาบ้าก็ไปข่มขืนลูกอีกจนลูกเนี่ย
ทนไม่ไหวหลังจากถูกขู่อย่างนั้นอย่างนี้ลูกเห็นแม่มาแล้วลูกก็เลยไปเล่าให้แม่ฟัง
แม่ก็เลยโทรบอกญาติแล้วญาติก็ติดต่อขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
ทางเพจสายใหม่ต้องรอดก็เลยนี่ประสานไปทางสหวิชาชีพ
ทางตำรวจด้วยนะครับก็ไปช่วยเหลือเด็กกันนะครับ
อายุไม่เกินสิบห้าปีซึ่งเป็นการกระทำต่อผู้สืบสันดาร
ซึ่งอยู่ในความปกครอง ตำรวจคุมตัวได้แล้วนะครับ
ไปคุมตัวได้ที่บ้านแหลมเพชรชบุรีนะฮะแล้วก็นำตัวมาสอบสวนดำเนินคดี
ที่สพทัพสแก่ประจวบคิริขันเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม
ส่วนตัวของเด็กเนี่ยนะฮะอายุเพิ่งสิบสามนะครับตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาดูแลละ ค่ะ
พาไปอยู่ที่บ้านพักเด็กแล้วนะครับ